วันนี้เป็นวันแรดโลกนะครับ

มอบขันโตกผักผลไม้เป็นของขวัญให้กับเจ้ากาลิแร็ดดำอินเดีย

ในกิจกรรมวันแร็ดโลกปีนี้ครับ
เมื่อเห็นเจ้ากาลิแรดดำอินเดียเพศเมีย อายุ สามสิบเอ็ด ปีที่เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เชียงใหม่ ปล่อยให้เดินออกมายังสวนจัดแสดงกินอาหาร
ซึ่งเป็นประจำทุกปีในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน จะเป็นวันแรดโลก
เจ้าหน้าที่ของสวนสัตว์เชียงใหม่ก็จะจัดกิจกรรม
พร้อมกับจัดขันโตขนาดใหญ่มาให้เจ้ากาลิได้กิน
ก็มีทั้งฟางสดต้นกล้วยหญ้าสดฟักทอง แตงโมข้าวโพดแล้วก็แครอทนะครับ
สำหรับกาลีนั้นเป็นแร็ดอินเดียตัวเดียวในประเทศไทย
ซึ่งพระราชาธิบดีแห่งประเทศเนปานได้น้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และพระราชทานให้กับองค์การสวนสัตว์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพัน
และนำไปไว้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ โดยอาศัยอยู่กับนาดี แรดดำที่ได้มาจากประเทศสิงคโปร์
แต่ว่านาดีได้ตายไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วยอาการท้องร่วงครับ